คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ไฟไหม้หอพักนักเรียน
ที่โรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาที่จังหวัดเชียงราย
ผ่านมาจะครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
แต่เชื่อว่าความสกเศร้าเสียใจของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ที่สูญเสียบุตรหลานทั้ง สิบเจ็ด คนไปเนี่ย

ส่วนหอพักอีกหลายหอพักนะคะที่มีลักษณะเดียวกัน
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะพูดคุยกันถึงวิธีการ

รวมถึงเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดจากคุณนันทพรธวระค่ะ

กระต่ายมาผมวิ่งเข้ามาบันไดที่ว่าบันไดในบ้านเนี่ยนะบันไดเหล็กที่ที่อยู่นั่นน่ะ บันไดเหล็กแล้วก็ไอ้ตัวที่เล่นแป้นบาสอะไรเนี่ยนะ อยู่ไปตรงนั้นเอ้าก็ไม่ถึงบันไดก็ไม่ถึงก็เลย โยนผ้า
ก็มัดโรยตัวลงมาไม่ทันแล้ว
ไฟนี่โหมขึ้นนู้นสูงแล้วที่ห้องนั้นน่ะนะ
คือหมดแล้วห้องนั้นทั้งสองห้องนะ
หนึ่งในชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ไฟไหม้หอพักหญิง

ภายในมูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเล่าว่า
เขาพยายามทุบกระจกระบายอากาศ

ระหว่างรอรถดับเพลิงจากเทศบาล
แต่เปลวไฟที่ลุกลามจากชั้นล่างอย่างรวดเร็ว

บริเวณชั้นสองของอาคารถูกไฟคลอก

จากนักเรียนที่พักอยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน

ให้กับบรรดาผู้ปกครองของนักเรียนที่เสียชีวิต
แม้ขณะนี้เจ้าหน้าที่จะสรุปสาเหตุไฟไหม้

จึงหลวมประกอบกับมีความร้อนสะสม
จนเกิดประกายไฟตกลงบนกองเสื้อผ้าจึงเกิดไฟไหม้

พยายามหาวิธีใช้เชือกผูกกับขอบหน้าต่าง

เหตุการณ์นี้ทำให้มีนักเรียนรอดชีวิตมากกว่าสิบคน
จากการสอบถามทราบว่าอาคารหลังดังกล่าว
เป็นอาคารที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นหอพัก
จึงยังไม่มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดีพอ
เพลิงไหม้ได้ปิดทางขึ้นลงบันได
เด็กๆจึงหาวิธีออกจากตัวอาคารทางหน้าต่าง

ถูกดัดแปลงจากอาคารประกอบพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์

แม้จะมีการตรวจสภาพเป็นประจำ
แต่ก็ไม่มีระบบเตือนอัคคีภัย

พบว่าอยู่ไม่ห่างจากชุมชนมากนัก
แต่เนื่องจากเวลาเกิดเหตุช่วงยามวิการที่ชาวบ้านพักผ่อน
ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ขณะที่เส้นทางถนนภายในชุมชนมีลักษณะแคบ

ทำให้รถดับเพลิงของเทศบาลมาช่วยเหลือได้ทีละคัน
จากการสอบถามพบว่าโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิ
โรงเรียนเอกชนหลายแห่งทางภาคเหนือ
ซึ่งส่วนใหญ่มีนักเรียนประจำเป็นชาวไทยภูเขา
ใช้วิธีดัดแปลงอาคารแทนการสร้างหอพักใหม่
ซึ่งบางอาคารเก่าแก่และทรุดโทรม
ทีมข่าวลงสำรวจโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา
โรงเรียนเอกชนการกุศลที่ก่อตั้ง

มีนักเรียนชาวไทยภูเขาจำนวนมากกว่า สองพัน คน
พบหอพักครึ่งปูนครึ่งไม้หลังนี้
มีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าสิบ ปี

ผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าขาดงบประมาณในการซ่อมบำรุงหอพัก
ปัจจุบันมีเพียงเงินสนับสนุนด้านการศึกษาของนักเรียน

คงต้องให้ความสำคัญกับมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
รวมถึงการบรรจุแผนซ้อมหนีไฟให้กับนักเรียน
หอพักเราเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ
ก็จะต้องแก้ไขปรับปรุงหลายจุดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ก็ต้องติดระบบเซฟตี้คัทเพิ่ม
แล้วก็ประตูทางหนีไฟอะไรอย่างนี้นะครับ
ไดหนีไฟก็คงต้องมีการเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็การสัญญาณเตือนต่าง

ในการที่จะต้องเตรียมในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะฮะ

อยู่ในการดูแลของมูลนิธิพันธกิจสุขสันต์

ซึ่งมีนางสมศรีพิทักษ์เกียรติเป็นประธานมูลนิธิ
โดยได้ขอจดทะเบียนเป็นสถานสงเคราะห์เอกชน
กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เจ้าหน้าที่เพิ่งตรวจสอบการบริหารความปลอดภัย
และต่อใบอนุญาตการขอเป็นสถานสงเคราะห์
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยผลการตรวจสอบครั้งล่าสุด
มีคำแนะนำให้โรงเรียนเพิ่มแสงสว่างภายในตัวอาคาร
และซ่อมแซมกระจกหน้าต่าง รวมถึงกระเบื้องหลังคา
แต่ปัจจุบันกลับพบว่าอาคารหอพักชาย
ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหอพักที่เกิดเหตุ
มีลักษณะเชื่อมต่อกับอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล
อยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้มาตรฐานตามที่พม.กำหนด
ทั้งเตียงสองชั้นและประตูหน้าต่างที่ขาดการซ่อมบำรุง
ระบบไฟฟ้าที่ชำรุดจนอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
ความสูญเสียครั้งนี้นับเป็นบทเรียนที่ผู้ดูแลหอพักในโรงเรียน
ต้องหันกลับมาตรวจสอบความปลอดภัย
รวมถึงระบบไฟฟ้าภายในอาคารมากขึ้น
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน